ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับคิวบาที่มีการปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้น
ก็ทำให้คิวบาร์กลายเป็นจุดสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในการที่จะดึงดูดแหล่งเงินทุนจากต่างชาติ
เนื่องจากยังมีศักยภาพของคนรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ
แล้วก็ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญ

เข้าบริหารจัดการเกี่ยวกับท่าเรือ

โดยนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศ

พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางการค้า
กับประเทศในแถบลาตินอเมริกา
ก็ได้นำภาคเอกชนและก็หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง
เพื่อเดินทางลงพื้นที่ที่คิวบาร์

รวมถึงศักยภาพของคิวบาร์
ในการที่จะมีความร่วมมือทางการค้าต่อไปในอนาคต
จุดนี้ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
เพราะคิวบาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์
และเพิ่งจะเริ่มเปิดสู่ประเทศโลกภายนอก
ยังต้องมีนโยบายอีกหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุง

นักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในคิวบา

สามารถจะทำธุรกิจได้อย่างราบรื่นครับ
นี่คือสภาพบ้านเรือนของคนในกรุงฮาวาน่า

ชาวคิวบาจำนวนมากยังคงจำยุคเศรษฐ

ที่อดีตสหภาพโซเวียตให้ความช่วยเหลือ
แต่ตอนนี้คนคิวบาร์ที่มีฐานะยากจนจำนวนมาก
ได้เงินเดือนเพียงเดือนละ สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น
ทำให้ไม่มีเงินพอที่จะใช้ซื้อ
แม้แต่ของใช้ประจำวันอย่างยาสีฟัน
แต่ค่าแรงที่ต่ำไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจในคิวบาร์
เพราะมันถูกชดเชยด้วยการให้การอุดหนุนเรื่องอาหาร

รวมถึงของแจกอื่นจากรัฐบาล

แต่ช่องว่างระหว่างคนจนและคนรวยในคิวบาร์
ก็มีอยู่น้อยกว่าประเทศในแถบลาตินอเมริกาอื่นๆ
ราอูคาสโตรประธานธิบดีคนปัจจุบัน
ได้เริ่มนโยบายที่กำลังเริ่มพลิกโฉมเศรษฐกิจของคิวบาร์

ที่อนุญาตให้ภาคเอกชนเริ่มประกอบธุรกิจได้มากขึ้น

ผ่อนปลนการคว่ำบาต่อคิวบาร์

เริ่มมองหาโอกาสใหม่ในประเทศนี้
โครงการสำรวจโอกาสและศักยภาพของตลาดใหม่
ในลาตินอเมริกากับลาตินลิงก์

เป็นหนึ่งในความพยายามที่จะหาช่องทางการลงทุน

ซึ่งนำทีมโดยนายอภิชาติชินวันโน

สัมมนาทางธุรกิจกับสภาหอการค้าคิวบาร์

สำเร็จรูปประเภทเนื้อและปลา
ชิ้นส่วนรถยนต์เคมีพันธุ์และผลิตผลทางการเกษตร
ปัจจุบันคิวบาร์เป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญกับจีน

รวมไปถึงประเทศในแถบยุโรปและลาตินอเมริกา

ภาคเอกชนจากต่างชาติมากขึ้น
และมั่นใจในศักยภาพทางเศรษฐกิจของคิวบา
คิวบาร์อยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจ
และต้องการแหล่งเงินทุนจากต่างประเทศ
โดยคิวบาร์มีข้อได้เปรียบการลงทุน

มีที่ตั้งอยู่ในจุดที่เป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค

มีการศึ กษา จากสถิติระบุว่าอัตราการอ่านออกเขียนได้ของคนคิวบาอยู่ที่ Puedan establecerse.
นี่คือวิดีโอโปรโมทการท่องเที่ยวของคิวบา
สาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในรายได้หลักของประเทศ
ในช่วงที่ผ่านมานักท่องเที่ยวที่เข้ามาส่วนใหญ่
มาจากแคนาดาและประเทศในแถบยุโรป
โดยเมื่อปีที่แล้วคิวบาร์ต้อนรับนักท่องเที่ยว สามล้านห้าแสนคน
แต่หลังจากสหรัฐผ่อนปลนการคว่ำบาตรต่อคิวบา
ว่านักท่องเที่ยวอเมริกันจะหลั่งไหลเข้ามาคิวบาร์มากขึ้น
นั่นทำให้หนึ่งในธุรกิจที่คิวบาร์ส่งเสริม
คือธุรกิจการโรงแรมที่ยังคงมีห้องพักไม่เพียงพอ
นอกจากนั้นการที่คิวบาร์มีความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์และเวชภัณฑ์
โดยเฉพาะยารักษามะเร็งและเบาหวานซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
จึงต้องการส่งเสริมในเรื่องการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพด้วย
แต่นอกจากการท่องเที่ยวแล้วคิวบายังสนใจในอุตสาหกรรมอื่น
อุตสาหกรรมอาหารและการเกษตร โดยเฉพาะในเรื่องอาหารที่ยังคงต้องนำเข้า
และธุรกิจอื่นๆ เช่นการขนส่ง วัสดุก่อสร้าง และพลังงานทดแทน
ซึ่งคิวบาร์หวังว่าจะสามารถดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติได้ด้วยท่าเทียบเรือ
ที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์การขนส่งที่สำคัญ
รวมไปถึงกฎหมายพิเศษที่เพิ่งออกมา
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนต่างชาติที่ต้องการเข้าไปลงทุนในพื้นที่
โดยปัจจุบันมีบริษัทของประเทศสิงคโปร์เป็นผู้บริหารจัดการพื้นที่การพัฒนาแห่งนี้อยู่
ธิบดีด้านการค้าระหว่างประเทศของคิวบาร์บอกว่า
เมื่อปี สองพันสิบสี่ คิวบาได้ออกกฎหมายเกี่ยวกับการลงทุน
กฎหมายเหล่านี้จะเป็นตัวรับรองว่านักลงทุนต่างชาติจะได้รับผลประโยชน์จากข้อกฎหมายเหล่านี้อย่างเต็มที่
รวมถึงสามารถนำเงินกลับประเทศได้ด้วย
โดยจะได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่จากกฎหมายคุ้มครองการลงทุนของคิวบาฉบับนี้
คุณสมยศตั้งมีลาบรองประธานอุตสาหกรรมของไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนภาคเอกชนที่เดินทางมาคิวบาร์ในครั้งนี้บอกว่า
ได้เห็นศักยภาพหลายอย่างของคิวบาร์
แต่ก็ต้องศึกษากฎข้อบังคับอีกหลายอย่างเช่นกัน
สิ่งที่เรามองเห็นเป็นโอกาสอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารนะครับ
เพราะว่าคิวบาเองเนี่ยก็ เป็นประเทศเป็นเกาะนะครับ

แต่ประเด็นก็คืออาหารสำเร็จรูปไม่ค่อยมีนะครับ
แล้วก็หลายๆอย่างต้อง import เข้ามา
โอกาสที่จะมาค้าขายเรื่องอาหารก็มี
แต่การเข้ามาเนี่ย ก็คงจะต้องมีการศึกษาถึงรายละเอียดนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ของการค้าเนี่ยที่นี่เนี่ย
บริษัทเนี่ยจะเป็นของรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ขั้นตอนต่างๆเราต้องศึกษาให้ละเอียด
แง่มุมของกฎหมายก็ต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับ
สิ่งที่ห่วงก็คือเรื่องการตกลงการชำระเงินนะครับ
แล้วก็ สิ่งที่ห่วงอีกอย่างก็คือ
ลักษณะการทำงานของคนคิวบาเนี่ยก็ คล้ายๆกับสังคมนิยม
ก็จะยังไม่คล่องตัวเท่ากับประเทศไทยเรานะครับ
ถ้าเรามาเนี่ยเราต้องฝึกคนเขาเยอะ
แล้วก็ต้องศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับ
ผมมองว่าขณะนี้เนี่ย เป็นการเข้ามาศึกษานะครับ
แล้วก็เป็นการเข้ามาทำความรู้จักกัน
แต่ในเรื่องที่จะทำธุรกิจร่วมกันเลย
หรือในเรื่องที่จะ ร่วมทุนร่วมกันร่วมกันเนี่ย
คงจะต้องศึกษาให้ละเอียดและคงต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ
จากจะเป็นโอกาสให้นักลงทุนของไทยได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของคิวบาร์
การเดินทางมาครั้งนี้ยังเป็นการสารสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐ
โดยประหลัดกระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของคิวบา

แล้วก็ได้เชิญคณะผู้แทนไทยให้มาเยือนคิวบาในครั้งนี้
นอกจากนั้นก็ยังได้เข้าพบกับนายบรูโนโรดิเกรสพาริล่า
รัฐมนตรีต่างประเทศของคิวบาอีกด้วย
นายอภิชาติชินวันโนประหลัดกระทรวงต่างประเทศบอกว่า
แม้ไทยและคิวบาร์มีความสัมพันธ์มากว่า ห้าสิบ ปี

และนี่เป็นโอกาสที่จะกระชับความสัมพันธ์
และเป็นการบุกเบิกลู่ทางการค้าและการลงทุนให้กับไทยและคิวบาร์
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ดีนะครับ

จริงๆแล้วเรามีความสัมพันธ์กับคิวบามาตั้ง ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด ปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าห้าแปดนะฮะที่เราเปิดความสัมพันธ์

แต่ว่าที่ผ่านที่ผ่านมาความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดมากนักนะครับ
หรือว่าการค้าเนื่องจากไม่ค่อยรู้จักกันและทั้งสองประเทศอยู่ห่างไกลกัน
นี่ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้ทำนำทั้งภาครัฐนะครับ
ผู้แทนภาครัฐและภาคเอกชนมาคิวบา
ก็ถือว่ามาบุกเบิกนะครับมาปูพื้นนะครับ
มาวางรากฐานสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์
ระหว่างไทยกับคิวบาในอนาคตนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่ามันมีศักยภาพมากที่จะดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างกัน
อันนี้เราก็เป็นประเทศแรก ๆ ที่เดินทางมาเชื่อมสัมพันธไมตรีกับเขาครับ
นอกจากเรื่องการค้าการลงทุนแล้วในการเยือนครั้งนี้
ปลัดกระทรวงต่างประเทศของไทยได้มีโอกาสหารือ
เพื่อขอเสียงสนับสนุนจากคิวบาร์
ในการที่ไทยลงสมัครเป็นสมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ซึ่งต้องแข่งขันกับประเทศที่สำคัญอย่างคาซัคสถาน
ก็อันนี้เขาก็บอกว่าทั้งสองทั้งสองประเทศที่เป็นคู่แข่งขันนะครับ
เป็นประเทศที่สำคัญที่เขาก็เป็นเพื่อนด้วยกับทั้งสองประเทศนะครับ
อันนี้ก็คงจะตัดสินใจลำบากหน่อยนะครับ
แต่ว่าเราก็คงต้องพยายามหาเสียงต่อไปเรื่อยๆนะครับครับ
ถึงแม้ที่ผ่านมาคิวบาร์ได้ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์อย่างเข้มงวด
แต่ภายใต้นโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจของประธานาธิบดีราอูคาสโตร
รวมถึงการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและคิวบาร์
จนถึงการผ่อนปลนการคว่ำบาดของสหรัฐ
อาจจะนำไปสู่การยกเลิกการคว่ำบาดในที่สุด
ก็ทำให้หลายประเทศรวมถึงไทย จับตามองคิวบา
ที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจอย่างใกล้ชิด
หลังจากที่ได้ปิดการลงทุนของภาคเอกชนต่างชาติมานานหลายสิบปี